ช่วยเด็กนักเรียนอายุเจ็ดขวบกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าเท้าไปติดซอกผนังหน้าระเบียงทางเดินบนอาคารซะงั้น
เด็กน้อยคนนี้ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันนะครับไปดูภาพของการช่วยเหลือกันนะฮะ
นี่ครับหนูน้อยคนนี้โอ้โหเท้ากำลังติด
เขาเรียกว่าซอกที่นั่งกับผนังระเบียงแบบนี้นะฮะเพราะตอนเด็กนั่ง
เด็กก็หย่อนเท้าลงไปมั้งนะแล้วก็ประมาณว่าเท้าออกมาไม่ได้
เพราะซอกมันเล็กนะครับเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เท้าขวาเข้าไปติดอยู่ในซอกปูนที่นั่งระเบียงหน้าห้องเรียน
เป็นระเบียงชั้นสองหน้าห้องป๑ทับห้า
ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความเจ็บปวดแล้วครับ

ก็พยายามประคับประคองเท้าของน้องเขานะฮะ
ใช้หลายวิธีในการที่จะเอาเท้าของน้องออกมาให้ได้

เอาอะไรมาอุดหรือหาอะไรมาทำให้มันไม่เป็นร่องไม่เป็นรูแบบนี้
เดี๋ยวมีมือหรือว่าเท้าเด็กตกลงไปแล้วก็ติดแบบนี้อีกนะคะ